เป็นมหากราบสำหรับคดีของน้องชมพู่
จริงแล้วพยายามคลี่คลายคดีว่าใครฆ่าน้องชมพู่
หรือว่าน้องชมพู่ถูกใครทำร้ายแล้วก็เสียชีวิตกันแน่
แต่เรื่องตอนนี้ที่สังคมจับตามอง
ก็คือเรื่องของประเด็นความขัดแย้งของคนในครอบครัวนะครับ
ใช่ค่ะก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเป็นฝั่งแม่กับพ่อน้องชมพู่
แล้วก็ฝั่งของลุงเขยของน้องชมพู่ก็คือลุงพลนั่นเองค่ะ
ทีนี้จากที่เราติดตามข่าวมาเนี่ยเราจะได้ยินการท้าให้ออกมาสาบาน อ่าฮะ
แล้วล่าสุดคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ยจริงทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปสาบานแล้วนะ
แต่ทั้งสองฝ่ายอยู่คนละจุดเพราะว่าลุงพลยังอยู่มุกดาหาร
แล้วก็แม่กับพ่อของน้องชมพู่มาในรายการถามตรงของเราวันก่อน
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะทีมงานของเราก็เลยพาไปสาบาน
ที่บริเวณกำแพงวัดพระแก้วเลย
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนคือตอนนี้พ่อแม่น้องชมพู่
กับลุงพลเนี่ยยังแยกกันให้สัมภาษณ์สื่ออยู่นะ
คือยังไม่มีการประจันหน้าในรายการใดของสื่อทุกสำนักทั้งสิ้น

ท้ากันไปท้ากันมาผ่านสื่อแต่ละสำนัก

ลุงพลก็ท้าเลยบอกพ่อแม่น้องชมพู่ถ้าแน่จริง
ถ้าไม่ได้ทำผิดจริงไม่ได้ฆ่าลูกอะไรอย่างนี้นะฮะ
สาบานสิที่วัดพระแก้ว

ใช่ค่ะแต่ว่านี่ไงคือด้วยความที่ลุงพลยังอยู่ที่มุกดาหาร ใช่
แล้วก็แม่อยู่ที่กรุงเทพ
ทีนี้แม่ก็เลยไปสาบานที่วัดพระแก้วนี่คุณผู้ชมเราเห็นสองจอเลยนะคะ
เดี๋ยวไล่เรียงก่อนเอาคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก่อนละกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไปที่วัดพระแก้ว

เนี่ยใส่ชุดขาวแล้วน้องสดิ้งคือชุดสีเหลืองเนี่ยค่ะ
ก็ไปอยู่ริมถนนหน้าวัดพระแก้วไม่ได้เข้าไปข้างใน

สิ่งที่พ่อกับแม่น้องเนี่ยสาบานต่อวัดพระแก้วค่ะ
นายอนามัยวงศรีชา ขอสาบานว่า เราไม่ได้ฆ่าลูกตัวเอง ถ้าผิดคำสาบาน ขอให้มีอันเป็นไป ภายในสามวันเจ็ดวัน ขอสาบานว่า เราไม่ได้ฆ่าลูกตัวเอง ถ้าผิดคำสาบาน ขอให้มีอันเป็นไป ภายในสามวันเจ็ดวัน นี่ค่ะ หลังจากที่สาบานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ทีมข่าวของเราก็ถามก็คุยกับแม่น้องคุยกับพ่อน้อง
แม่บอกว่ารู้สึกสบายใจที่ได้ทำตาม

ตัวแม่ไม่ได้รู้สึกกลัวคำสาบานเลย
เพราะว่าสิ่งที่แม่พูดไปพูดแต่ความจริง
ยืนยันด้วยนะคะว่าคนที่เขาเป็นพ่อเป็นแม่
ไม่มีทางที่จะคิดร้ายไม่มีทางที่จะฆ่าลูกของตัวเองหรอก
แล้วหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าจะท้าให้ไปสาบานที่ไหน
จะให้ไปดื่มน้ำสาบานที่วัดที่ภูผาแอกเนี่ยก็พร้อมที่จะ
เพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ เออนะฮะเพราะจริงๆแม่ของนางสาวสาวิตรี
ก็เคยพูดเหมือนกันบอกให้ทุกฝ่าย
ลุงพลเอ่ยสาวิตรีเอ๋ยลูกสาวเอ้ยหรือว่าคนในครอบครัวทั้งหมดเนี่ย
ไปสาบานกันที่วัดภูผาแอกนะ

ก็ถ้าไปกรุงเทพแล้วก็ไปสาบานที่วัดพระแก้วด้วยเลยละกัน
ต้องค่ะอันนี้คือฝั่งคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่แล้วก็น้องสดิ้งเนี่ยนะคะ
ทีนี้ไปดูบรรยากาศที่มุกดาหารที่วัดภูผาแอกกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าลุงพลก็เดินทางไปที่วัดภูผาแอก
แล้วก็โอ้โหนักข่าวแทบจะทุกสำนักอะค่ะ ตามไปแล้วก็ไปดู ครับ
เดี๋ยวไปฟังสิ่งที่ลุงพลสาบานหน่อยค่ะ
ข้าพเจ้านายชัยพลวิภา ได้มากราบคารวะหลวงปู่ลิ้น ทีฆปัญโย
ลูกขอมาสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอกว่า
ถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็น
เป็นใจ ทำให้เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ได้รับ
การเสียชีวิตในครั้งนี้ ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
เกิดการวิบัติ ขอให้ชิบหาย
ขอให้ตายโหงตามน้องชมพู่ไปด้วยเถิด
นี่ค่ะลุงพลก็ไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกนะคะ
หน้าหลวงปู่ลิ้นธีคปัญโยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขา
รพนับถือนะคะแล้วลุงพลก็บอกด้วยว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ว่าตัวลุงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายของหลานคือน้องชมพู่
ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นการสาบานเรื่องน้องชมพู่ครั้งแรก
แต่ก็บอกกับคุณตินักข่าวของเรานะจะให้สาบานอีกกี่ครั้งก็ทำได้
นอกจากที่วัดภูผาแอกแล้วเนี่ยที่อยากให้ไปสาบานเนี่ย
คือที่วัดพระแก้วที่กรุงเทพอันนี้ก็พร้อมเหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดว่าพ่อแม่น้องชมพู่กลับมาถึงมุกดาหารเมื่อไหร่เนี่ย
อาจจะมาสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกด้วยกันอีกรอบนึงก็ได้เหมือนกัน
เออนะฮะโดยลุงพลบอกว่าถ้าใครมีส่วนร่วมในการตายของน้องชมพู่
ผมกล้าสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ก็ผมเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ผมบริสุทธิ์จะได้พ้นข้อคอรหาทุกอย่าง
พี่น้องจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะครับ
จากสาบานผมก็กล้าเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ
อยากให้ทุกคนเข้าเครื่องจับเท็จด้วยกันให้หมดเลยนะฮะ
นี่กลายเป็นประเด็นเรื่องของการสาบาน
หนึ่งประเด็นแล้วนะ ประเด็นที่สองหลังจากที่ทั้งลุงพล ใช่
พ่อแม่ของน้องชมพู่เดินสายออกสื่อ
หลังจากนั้นคนที่ติดตามข่าวนี้ก็เริ่มมีการแบ่งข้างเหมือนกัน
ข้างหนึ่งก็ว่าลุงพลไม่ผิดข้างหนึ่งก็ว่าพ่อแม่ไม่ผิด
แต่ข้างหนึ่งก็ว่าพ่อแม่ผิดข้างหนึ่งก็ว่าลุงพลผิด
เอาเป็นว่าหลังจากที่ทุกคนเดินสายออกสื่อเรียบร้อยแล้ว
และถึงวันนี้ก็ยังเดินสายออกสื่อไม่เสร็จนะฮะ
เพราะว่าสื่อก็ไปตามถามตามจี้ประเด็นต่างมันก็ผุดขึ้นมาเรื่อย
ทีนี้ครับก็มีทัวร์ไปลงลงที่ใครล่ะ
ลงที่พ่อของน้องชมพู่ละหนึ่งแล้วก็ไปลงที่น้าของน้องชมพู่สอง
ลงที่พ่อของน้องชมพู่ว่ายังไงรู้ไหมฮะ
เพราะว่ามีคำถามจากลุงพลคำถามหนึ่ง
ที่อยากให้สื่อไปถามแม่น้องชมพู่ว่าแม่น้องชมพู่เคยมีปัญหากับใครบ้างหรือเปล่า
ขัดแย้งกับใครหรือเปล่าแล้วก็พ่อน้องชมพู่เนี่ย
มีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับ
ซึ่งเรื่องนี้แม่น้องชมพู่บอกว่าเรื่องปมปัญหาขัดแย้งอะไรก็บอกตำรวจไปหมดแล้ว
แล้วก็ยอมเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีครั้งแรกว่าพ่อน้องชมพู่
ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อนแต่เป็นเรื่องเมื่อแปดปีมาแล้ว
พ่อน้องชมพู่เลิกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไปแล้ว
หรือแม้กระทั่งตาชาญตำรวจก็สืบมาหมดว่ามีปัญหากับใครหรือไม่
ก็สืบกันแล้วกล้าการันตีว่าครอบครัวมาถึงทุกวันนี้
ไม่มีปัญหาขัดแย้งกับใครถึงขนาดว่าจะมีคนมาแก้แค้น
และเกิดเหตุการณ์ทำให้น้องชมพู่ตาย
นี่ก็เป็นแม่ของน้องชมพู่ที่ออกมาเปิดเผย
แล้วก็กรณีที่ทัวร์ไปลงพ่อของน้องชมพู่เกี่ยวกับเรื่องของการติดยาเสพติด
ทีนี้ครับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะมีผู้ใช้ทวิตเตอร์ปูดข้อมูลออกมา
บอกว่าน้องชมพู่เกิดมาในจังหวะที่โชคร้ายมาก
หลังจากมีน้องสดิ้งพ่อแม่น้องชมพู่เคยแยกกันอยู่
ต่างคนต่างไปมีใหม่ในช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็กลับมาคบกัน
แม่กลับท้องมีน้องชมพู่ซึ่งทุกคนในบ้านรู้ว่าน้องชมพู่เป็นลูกใคร
รวมถึงลุงพลกับป้าแตนก็รู้ด้วย
ข้อมูลนี้มันหมายถึงน้องชมพู่ไม่ใช่ลูกของพ่ออนามัยหรือเปล่า
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องคุยกับพ่ออนามัยเนี่ยนะ
โดยพ่อได้นำสูจิบัติมายืนยันว่าชมพู่และสดิ้งเป็นลูกของพ่ออนามัยแน่นอน
หากใครไม่เชื่อก็พร้อมให้ตรวจ ดี เอ็น เอ เลยนะครับ
ทัวร์ลงที่พ่อของน้องชมพู่เรียบร้อยแล้วไปดูทัวร์ลงที่น้ากระแตน้าของน้องชมพู่บ้าง
ใช่ค่ะน้ากระแตเนี่ยนะคะหรือว่านายนรินทร์หลาโพเนี่ยนะก็มีคนไปแสดงความคิดเห็น
แต่ต้องยอมรับนะคุณสืบสกุลว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน้ากระแตเนี่ยเขาจะโพสต์เฟซบุ๊กบ่อย
ครับล่าสุดก็โพสต์อีกบอกรออีกไม่นานนะชมพู่
นาแตจะจัดให้ฝันดีครับทุกอย่างมันอยู่ในใจเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ แต่ทัวร์ก็ไปลงบอกนาแตนาแตต้องพูดความจริงอะไรอย่างนี้
เยอะเลยไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของณแตนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ดิฉันก็ไปไล่อ่านความคิดเห็นอ่านคอมเมนต์เนี่ยนะ
มันมีความคิดเห็นหนึ่งเขาส่งภาพณแตเนี่ยถือปืน
ครับแล้วที่นิ้วมือข้างซ้ายนี่ที่คุณผู้ชมเห็นว่าแบบ
ณแตเนี่ยจับนิ้วนางข้างซ้ายคุยกับนักข่าวของเราอยู่เนี่ยคือมันสอดคล้องกับภาพนี้เลยคุณผู้ชม
แล้วเขาตั้งคำถามว่าใช่แหวนที่หายแล้วตำรวจเจอไหม
ดูสังเกตดีนะคะที่วงสีแดง
เป็นลักษณะแหวนเงินแบบเกลี้ยงอะเพราะอะไรที่เขาไปโพสต์แบบนี้
หลักฐานเพิ่มเติมแล้วไปเจอแหวนวงหนึ่งที่ตกอยู่บนตีนเขา
นี่ใช่แหวนของน้ากระแตไหม
ใช่ ใช่ในที่นี้หมายถึง เออ
ใช่ในที่นี้หมายถึงมีคนไปถาม
มีคนไปถามว่าใช่แหวนของน้ากะแตไหม
ค่ะทีนี้น้ากระแตเขาก็มีคำตอบให้
ทั้งเรื่องแหวนแล้วก็เรื่องที่คนมาคอมเมนต์ในเฟซบุ๊ก

คือแหวนนี้ณแตก็บอกกับทีมข่าวนะ
ย้อนไปเจ็ดแปดปีที่แล้วโน้นอะ
มีรุ่นพี่ที่เขาเคยสอนณแตทำภาพยนตร์
สมัยที่ณแตงอยู่กรุงเทพก็พาณแตไปเที่ยว
แล้วก็ไปเจอแหวนนี้เป็นแหวนสแตนเลส
ก็เลยซื้อใส่ราคาประมาณหกร้อยบาท
แล้วก็แหวนวงนี้มันใส่ได้ทั้งนิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อย

ส่วนภาพที่มีคนโพสต์เป็นช่วงที่เป็นช่วงที่ไปเป็นวิทยากรบรรยาย

เห็นที่จับไมค์อยู่ไหมคุณผู้ชม
ซึ่งณแตเนี่ยนะ คือในโพสต์เนี่ยเขาบอกว่า
ไม่ได้ใส่แหวนมาหกปีแล้ว
ตั้งแต่ทำฟาร์มหนูแล้วก็แพ้พวกโลหะ
ดังนั้นแหวนที่ตำรวจเจอเนี่ยที่ตีนเขาเนี่ย

ก็เลยไม่กังวลถ้าเกิดจะถูกขุดคุย
แล้วนี่คุณผู้ชมเราขึ้นเปรียบเทียบให้เลย
ขวาสุดกรอบสีแดงเนี่ยอันนี้คือที่ตำรวจเจอ
แล้วก็ในกรอบสีเหลือง
เพราะว่าเอาจริงนะณแตเขาก็ไม่ได้ใส่แหวน
ช่วงก่อนที่น้องชมพู่จะหายไปเอาอย่างเดือนธันวาปีที่แล้ว
ช่วงเดือนมีนาคมเมษายนปีนี้
ครับส่วนอีกเรื่องที่ณแตได้โพสต์ไว้
บอกว่ารออีกไม่นานนะชมพู่เดี๋ยวณแตจะจัดให้นะครับเรื่องนี้พอณแตนายนารินเนี่ยโพ
ในโลกโซเชียลมีคนแสดงความคิดเห็นเข้าไปกันเยอะเลยนะครับบอกว่าเอ๊ะณแตเนี่ยก็แปลกนะถ้าณแตรู้อะไร
ทำไมนาแตไม่เปิดเผยออกมาเลยล่ะ
จะได้ จับคนร้ายได้สักทีจะได้ไม่เดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้าน
คนเป็นน้านี่ก็แปลกนะติดตามมาตลอดเหมือนกัน
ตั้งแต่น้องหายจนรู้ว่าเสียชีวิตก็ไม่เห็นจะขึ้นไปดู
นั่งไลฟ์สดแบบใจเย็นอยู่ได้
ข้อความที่ทัวร์ไปลงที่นาแตนะฮะ
ณแตก็พูดถึงเรื่องนี้
บอกว่าเรื่องของทัวร์ลงเขาเนี่ยมันก็แล้วแต่ละกัน
มันก็แล้วแต่ใครจะคิดแล้วกันนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องอธิบายต้องชี้แจง
เขาบอกว่าที่เขาโพสต์บ่อยก็คิดถึงหลานจริง
รู้สึกว่าอะไรที่ทำให้หลานได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อก็ทำ
ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ผลออกมาและทำให้เกิดความสบายใจ
อย่างตัวอย่างวันที่ไปปล่อยไก่ซึ่งเป็นพิธีที่เรียกว่าพาเลี้ยงผี
แล้วก็มีการไหว้เหล้าหายไก่โต
เนี่ยณแตเป็นคนแนะนำให้แม่ชมพู่ทำ
เพราะว่ามีคนโทรศัพท์มาบอกนะนะครับบอกว่าถ้าอยากได้หลานคืนเนี่ย

โดยก็ไม่คิดว่าคนโทรมาจะเป็นใครคิดร้ายคิดดียังไงก็ตาม
เพื่อให้ได้น้องกลับคืนมาแต่สุดท้ายน้องก็ไม่อยู่กับเรา
นาแตยังยืนยันด้วยนะครับว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
ที่น้องชมพู่หายตัวไปณแตออกไปทำงานช่วงก่อน
น้องชมพู่จะหายตัวไปซะอีกจนพี่กระต่ายโทรมาบอก
พี่กระต่ายก็คือพี่ของนาแตนะจริงครอบครัวของอาชมพู่เนี่ย
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะครับว่ามีใครบ้าง
ก็ตาชาญกับยายสมควรตาชาญเป็นตาน้องชมพู่
ยายสมควรเป็นยายน้องชมพู่มีลูกแบบนี้ครับ
มีลูกก็คือป้าแตน ป้าแตนก็เป็นภรรยาของลุงพลนะนะ
แต่เป็นลูกของตาชาญกับยายสมควร
แล้วก็สาวิตรีหรือว่านุษย์แม่น้องชมพู่
ก็เป็นลูกอีกคนนึงน้าตายก็เป็นลูกอีกคนนึง
อกจากนี้ก็มีน้ากระแตแล้วก็ น้าฝน น้าฝน
นี่คือลูกของตาชาญแล้วก็ยายสมควร
ก็คือพี่น้องของแม่ชมพู่ทั้งหมดนะครับ

น้ากระแตก็เป็นผู้ที่อธิบายไทม์ไลน์ชีวิตของเขา
ให้ทีมข่าวฟังแล้วก็พูดถึงเรื่องของที่โซเชียล
แห่วิพากษ์วิจารณ์ตำหนิติเตียนแสดงความคิดเห็นต่อตัวเขา
ใช่ค่ะซึ่งคุณผู้ชมเรื่องนี้นอกจากนั้น
เมื่อวานดิฉันก็นั่งดูรายการถามตรง
เพราะว่าแขกรับเชิญเนี่ยก็เป็นแขกรับเชิญ
ก็คือฉายามือปราบหูดำ
ก็คือท่านรองวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ใช่ค่ะคือเมื่อวานนี้ก็มาพูดมาคุยกับคุณจอมขวัญเลย
รวมถึงให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราเพิ่มเติมด้วย
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะท่านรองวิชัยเนี่ยก็พูดถึงการเสียชีวิตของน้องชมพู่
บอกว่าน่าจะต้องมีคนพาไปแน่นอน
แล้วก็เชื่อว่าอาจจะเป็นคนในพื้นที่
เป็นคนที่สนิทกับน้องชมพู่
แล้วก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนใกล้ชิด
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าลุงพล
ตรงนี้ตำรวจเขาอาจจะคิดแต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไร
เพราะว่าจะต้องสืบประเด็นอื่น
คือยึดเรื่องของพยานบุคคลพยานแวดล้อม
ซึ่งทางด้านรองวิชัยก็ชี้แจงถึงคำให้การของแต่ละคน
เพราะว่าแต่ละคนที่ให้แต่ละครั้งมันก็อาจจะไม่ตรงกัน
ท่านรองวิชัยบอกว่าแม้ไม่ตรงกันเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนร้ายนะ
เพราะว่าเรื่องของการลำดับคำพูด
ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านด้วยเนี่ย มันมีสิทธิ์
อาจจะให้การไม่ตรงกันได้เพราะว่าบางทีอาจจะสับสน
อาจจะตื่นเต้นจนพูดผิดพูดถูกแต่ทีนี้ตำรวจอะเขามีเทคนิคในการพิจารณาคำให้การว่าคำให้การไหนจริงหรือว่าถูก
ต้องแต่เอาจริงนะการการให้การการสอบปากคำเนี่ยมันก็แบ่งได้ออกเป็นสองช่วงใหญ่ๆคือช่วงแรกๆของการเกิดเหตุ
กับช่วงที่เวลามันล่วงเลยไปแล้วก็ไปให้การ
ทีนี้จริงน้ำหนักที่ตำรวจเขาจะให้
เขาจะให้ไปอยู่ที่ช่วงต้นหลังจากเกิดเหตุมากกว่า
เพราะว่ามันยังไม่ได้ผ่านการคิดการปรุงแต่ง
มันน่าจะตอบออกมาจากความเป็นจริง
ทีนี้มันมีการมองว่าที่พ่อแม่น้องชมพู่กับลุงพล
ออกมาตั้งข้อสงสัยออกมาโต้กัน
อันนี้มันเป็นผลดีไหมกับการทำงานของตำรวจ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ตำรวจก็สามารถตีวงได้แคบลงด้วย
แล้วก็ติดตามตัวคนร้ายได้ง่ายขึ้น
เพราะถ้าสมมติเกิดว่าคนที่ทำผิดเนี่ย
พอมีใครมาพูดมาจุดประเด็นเนี่ยคือเขาจะต้องร้อนตัว
แล้วก็พยายามจะผลักความผิดให้คนอื่น
หรืออาจจะเปิดประเด็นตั้งข้อสงสัยอีกฝ่ายหนึ่ง
ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมจะทำให้จับพิรุษต่างได้ง่ายขึ้น
แล้วก็ท่านรองวิชัยเนี่ยบอกนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยคดีมันก็ตีวงได้แคบลงแล้ว
ตำรวจเองน่าจะมีคนต้องสงสัยอยู่ในใจ
แต่ทีนี้การจะหาจิ๊กซอตัวไหนมาเชื่อมโยงได้
อันนี้มันคือส่วนสำคัญ
ซึ่งท่านรองวิชัยบอกว่าในคดีนี้เลยนะ
จิ๊กซอตัวที่สำคัญที่สุดที่จะเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้เนี่ย
คือน้องสดิ้งค่ะน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่
เพราะน้องสดิ้งเป็นคนเดียวที่จะบอกได้ว่าในวันนั้นเกิดอะไรขึ้น

เพราะตำรวจก็จะเชื่อว่าเด็กเนี่ยใสบริสุทธิ์โกหกไม่เป็น

ว่าจะทำให้น้องสดิ้งเนี่ยสามารถเปิดปากพูดความจริงได้ไหม
แต่ทีนี้คุณผู้ชมอย่างที่บอกค่ะ
คำว่าเด็กโกหกไม่เป็นเนี่ยเพราะว่าเชื่อแหละว่าคุณผู้ชม
ก็ติดตามข่าวน้องสดิ้งผ่านทุกสื่อ
แล้วก็เลยคิดว่ามันจะมีโอกาสไหม
น้องสดิ้งอาจจะพูดไม่จริงหรือว่าพูดไม่หมด
ล่าสุดเนี่ยมีผู้ปกครองของสมาชิกแก๊งจำปา
ที่เขาออกมาเปิดประเด็นใหม่เกี่ยวกับน้องสดิ้ง
ที่เคยบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายไป

เราก็จะนำเสนอว่าน้องสดิ้งหลับอยู่
ก็เลยไม่รู้ว่าน้องชมพู่หายไปไหน
ทีนี้ผู้ปกครองของสมาชิกแก๊งจำปาเนี่ยเขาออกมาบอกบอกว่า
จริงแล้วสดิ้งไม่ได้หลับ
แต่สดิ้งแค่นอนหันหลังให้น้องชมพู่
แล้วก็เล่นโทรศัพท์อยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
แต่ที่สดิ้งต้องออกมาบอกทุกคนว่าสดิ้งหลับอยู่ช่วงที่น้องหายไปเนี่ย
เนื่องจากแม่ของน้องสดิ้งเนี่ย
บอกให้น้องสดิ้งพูดแบบนี้กับนักข่าว

พูดแบบนี้เหมือนกันว่าสดิ้งหลับอยู่
คือเหมือนโกหกนักข่าวว่าสดิ้งนอนหลับ

ช่วงสักประมาณเก้าโมงเช้าของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ประมาณแปดโมงห้าสิบถึงเก้าโมงช่วงนั้นนี่แหละค่ะ
แต่ทีนี้ไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะคะ
เด็กในแก๊งจำปาเนี่ยเขาบอกว่าเวลามันก็ล่วงเลยมา
ทนไม่ไหวตัดสินใจไปเล่าเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่ฟัง
แล้วทีแรกพ่อกับแม่ก็ยังงงนะ
ว่าอ้าวทำไมทำไมแม่ชมพู่ถึงให้พูดแบบนั้น
ตอนแรกก็ยังไม่คิดอะไร
แต่ตอนนี้มันล่วงเลยมาจะสองเดือนแล้วอะค่ะ

เขาก็เริ่มสงสัยในตัวแม่น้องชมพู่เหมือนกันไง
ว่าทำไมต้องให้ลูกไม่พูดความจริงมีอะไรปิดบังหรือเปล่า
ครับถ้าถามเรื่องนี้ว่ามันจะส่งผลต่อคดีไหม
คุณอดีตมือปราบต่างนานาคนที่เคยเป็นอดีตตำรวจ
เขาบอกว่าถ้าเรื่องนี้เป็นจริงเนี่ย
ถ้าน้องสดิ้งออกมาพูดว่าจริงหนูไม่ได้หลับ
ในวันที่น้องชมพู่หายไปแต่แม่บอกให้โกหก
มันอาจจะมีผลต่อคดีแน่ว่าทำไมต้องโกหก
และเด็กแก๊งจำปาคงไม่อยากตกเป็นเครื่องมือของใครหรือเปล่า
ถึงออกมาพูดกันตอนนี้ มันกลายเป็นประเด็นใหญ่นะ
จริงค่ะ ประเด็นนี้นะครับ
เพื่อให้คลายความสงสัยทีมข่าวก็ต้องถาม
แม่ของน้องชมพู่แม่ของน้องสดิ้งก็คือนางสาวสาวิตรีเนี่ย
ว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
เพราะหลายคนตอนนี้พุ่งเป้าไปที่น้องสดิ้งอีกแล้ว
แต่จริงนะครับการที่สื่อจะสัมภาษณ์น้องสดิ้ง
เราก็ต้องระมัดระวังใช้ความระวังเป็นพิเศษ

การจะสอบปากคำใดกับน้องสดิ้ง
มันต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจ หน้าที่ของนักจิตวิทยา
และเป็นหน้าที่ของสหวิชาชีพถูกต้องไหม

สื่ออาจจะไม่สัมภาษณ์น้องสดิ้งโดยตรง
หรือว่าสัมภาษณ์เด็กในชุมชนโดยตรงหรอกมันมีผล

ทีนี้ก็เลยไปถามแม่ของน้องสดิ้งก็คือนางสาวสาวิตรี
นางสาวสาวิตรียอมรับว่า
ให้น้องสดิ้งโกหกตอนแรกว่าหลับ

เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของสดิ้งเหมือนกัน
อาจจะต้องมาผัวพันกับเรื่องของคดี

ที่ผ่านมาน้องสดิ้งรักชมพู่รักน้องมาก

ส่วนรายละเอียดคดีบ่ายนี้
ตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
จะมีการนัดแจกเอกสารให้สื่อมวลชนด้วย

ถึงหกสิบวันแล้วตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
ตำรวจได้ทำงานอย่างเต็มที่
คดีดื้อคืบหน้าไปแล้วร้อยละ
ส่วนที่มองว่าพ่อแม่มีส่วนรู้เห็นในการเสียชีวิต

ทุกคนมีสิทธิ์คิดแล้วแต่ละกัน

แต่อยากให้เห็นใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ด้วย
เพราะศูนย์เสียลูกไปแล้ว
ยังต้องมาคอยตอบคำถามตอบคำวิจารณ์จากสังคมด้วย
เรื่องนี้นะครับพันธ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน
ก็ได้ลงพื้นที่ทำงานอย่างต่อเนื่องตลอด สอง เดือนที่ผ่านมา
ตำรวจได้มีการเรียกสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไป
คุณคดีนี้เรียกสอบปากคำไปเก้าร้อยปาก
และในอีก สองสาม วันนี้จะได้รับรายงานผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งเชื่อนะครับว่าซึ่งเชื่อนะครับว่าอาจจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
ในการคลี่คลายคดีได้นะฮะ
ส่วนที่มีเด็กหญิงเพื่อนของพี่สาวน้องชมพู่
ได้ให้ข้อมูลกับสื่อบางสำนักว่าแท้จริงแล้วนะครับ
พี่สาวของน้องชมพู่คือน้องสดิ้งไม่ได้หลับ
ทางตำรวจก็ทางรองโฆษกนะ
รองโฆษกตำรวจบอกว่ามั่นใจว่าประเด็นนี้
ไม่ส่งผลกระทบต่อรูปคดีและแนวทางการสืบสวนสอบสวนอย่างแน่นอน
แต่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า อดีตมือปราบอดีตตำรวจ
บางท่านเขาบอกว่ามันส่งผลแน่ ส่งผลต่อคดีแน่ อืม
ถ้าน้องสดิ้งออกมาพูดอย่างที่ น้องจะบอกว่าจริงน้องไม่ได้หลับเนี่ยนะฮะ
ส่วนกรณีที่เด็กหญิงบอกเล่ากับสื่อนั้นก็เป็นสิทธิ์ที่เด็กจะสามารถกระทำได้
แต่การที่สื่อไปสัมภาษณ์เด็กหญิง บอกว่าเป็นการกระทำของสื่อที่ไม่เหมาะสมเหมือนกัน
หมาย ถึงไปสัมภาษณ์เด็กหญิงที่เป็นเพื่อนของน้อง สดิ้ง อันนี้ใช่
คือจะไปสัมภาษณ์เด็กคนไหนก็ตามอย่างที่ผมบอกไป
ว่าจริงมันต้องเป็นไปตามกฎหมายมีนักจิตวิทยามีสหวิชาชีพ
ในการที่จะไปพูดคุยกับเด็ก
ไม่ใช่ว่าอยู่สื่อก็จะไปดุยคุยกับเด็กมันไม่ได้
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลจากท่านรองโฆษกนะคะพันตำรวจเอกกฤษณะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะทางพลตำรวจตรีอัคพงศ์พิมลสิริ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรมุกดาหารเนี่ยนะคะพูดถึงเรื่องนี้
บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการออกหมายจับผู้ต้องหาคนไหน
แล้วก็คาดว่าเดี๋ยววันนี้วันนี้สิบกรกฎาคมเนี่ยนะคะจะมีการแถลงข่าว
ให้ผู้สื่อข่าวได้รู้เลยว่าตอนนี้คดีมันคืบไปถึงไหนแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะทุกห้าวันหรืออาจจะเป็นทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้ง
จะมีการแจ้งข่าวสารใหม่ของคดีของน้องชมพู่
ให้ผู้สื่อข่าวได้ทราบความคืบหน้าของคดี
เน้นย้ำนะคะที่เรานำเสนอในหลายแง่มุม
คือเราก็ไม่ได้ตัดสินว่าใครถูกใครผิด
เพราะท้ายที่สุดแล้วคนที่จะตัดสินได้คือหน้าที่ของตำรวจ
เพียงแต่นำเสนอประเด็นต่างให้รอบด้าน
แล้วเชื่อว่าตอนนี้มันก็งวดเข้ามาแล้ว
เราจะได้รู้แล้วว่าสรุปแล้ว
ใครคือคนร้ายตัวจริงที่ฆ่าน้องชมพู่

นะครับยังไม่จบนะฮะ